มาดูเหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ฆ่ากันตาย
เพราะว่ามีการท้าทายกันในเฟซบุ๊กแชทหากัน
แล้วก็บอกว่าเก่งจริงในแชทแต่บอกกล้านี่คืออะไร
แล้วก็เกิดเหตุทะเลาะวิวาดกันจนกระทั่งมีการยิงกันเสียชีวิต
คนที่ตายอายุแค่สิบเก้าปีเท่านั้นเองนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเวลาสามทุ่มของเมื่อคืนนี้
ตำรวจเข้าตรวจสอบศพของนายนพดลอายุสิบเก้าปี
ถูกยิงเสียชีวิตบริเวณหน้าโรงงานผลิตรองเท้า
ริมถนนมะลิวันตำบลบ้านทุ่มอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
คดีนี้เขาบอกว่าเป็นคดีที่โหดคดีหนึ่งเลยนะฮะ
สภาพศพคว่ำหน้าหมวกกันน็อกหล่นอยู่ข้างตัว
ใกล้กับรถจักรยานยนต์ของตัวเขาเองนะฮะ
สอบสวนผู้เห็นเหตุการณ์นะครับก็ระบุแบบนี้ฮะ
ก่อนเกิดเหตุผู้ตายขี่รถจักรยานยนต์มาจอดหน้าโรงงาน
ไม่นานก็มีรถกระบะคันสีขาวขับมาจอดใกล้
แล้วจากนั้นผู้ตายก็เดินไปคุยกับคนในรถ
แล้วก็ถูกยิงเสียชีวิตทันทีนะครับ
ส่วนคนขับกระบะเนี่ยได้ขับหนีไปนะครับ
ด้านนางดวงจันทร์แม่ของผู้เสียชีวิตเปิดเผยบอกว่า
ก่อนหน้านี้ลูกชายก็ไม่เคยมีปัญหากับใครมาก่อนนะฮะ
ทราบแต่เพียงว่าคือมีปากเสียง
แต่ไม่รู้ว่าเรื่องอะไรถึงต้องทำกันรุนแรง

หลังจากนั้นก็มีคนเข้ามาตอบ
มีคนเข้ามาตอบในคอมเมนต์
ประมาณว่ามึงอย่าห้าว
แล้วก็คนตายก็ตอบกลับไป

แล้วก็อีกคนที่เข้ามาตอบ
ก็บอกกูรออยู่ตอนนี้แล้ว
เหมือนว่าจุดนัดพบของพวกเขา

เพราะว่าอีกคนเนี่ยเขาก็บอกว่าหน้าโรงงานแม่นบ่

แล้วก็มีการถามหากันว่าอยู่ตรงไหน
มึงตอบแชทกูสิมึงรับโทรศัพท์สิอะไรแบบนี้นะครับ
แล้วก็ท้าทายกันมาบอกมึงมาเลยมึงมาเลย

ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจจะต้องเอามาดูนะครับ
เพราะว่าคนที่ตอบผู้ตายหลังจากการท้าทายกันนะฮะ
มาคอมเมนต์ท้าทายตอบโต้กัน
เหมือนจะมาเจอกันตรงหน้าโรงงานตรงจุดที่
นายนพดลถูกยิงเสียชีวิตตรงนี้นะครับ
ส่วนแม่บอกว่าเห็นข้อความเหล่านี้แล้วนะฮะ
แม่ก็คิดว่าเป็นการท้าทายกันปกติ
ไม่คิดว่าจะถึงฆ่ากันตายนะครับ

ญาติก็ห้ามปรามคนตายหรือนายนพดลไม่ให้ไปเจอกับคนนี้
หน้าโรงงานนะครับบอกว่าอย่าไปยุ่งกับเขาเลยให้กลับบ้านเถอะนะฮะ
เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเขามีอาวุธอะไรมาหรือเปล่านะครับ
เบื้องต้นตำรวจจะเรียกผู้เกี่ยวข้องมาสอบปากคำทั้งหมดและ
ที่เห็นแชทโต้เถียงกันหรือว่ามีการท้าทายกันนะฮะ
หากเป็นผู้ก่อเหตุก็จะดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับ
หน้าวันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราได้สอบถาม
ไปยังรองภูมิกับการสอบสวนสถานีตำรวจภูทรบ้านเป็ดนะครับ
มีการเปิดเผยบอกว่าหลังเกิดเหตุตำรวจได้แกะรอย
จากกล้องวงจรปิดจนทราบว่าผู้ก่อเหตุเป็นคนใน
พื้นที่อำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นตอนนี้มีการประดมกำลังเข้าปิดล้อมพื้นที่
คาดว่าคนร้ายหลบหนีไปซ่อนตัวนะครับ
ท้ายที่สุดสามารถจับกลุ่มกลุ่มผู้ก่อเหตุได้สามราย
ค่ะแน่นอนฮะคนแรกก็คือนายเบนส์ อืม
หรือว่าใช้เฟซบุ๊กเบนส์จอเนี่ยนะฮะที่มีการท้าทายกับผู้ตายนะฮะ
นายเบนส์อายุยี่สิบเจ็ดปีนอกจากนี้ยังมีนายม่อนอายุยี่สิบสามปี
แล้วก็นายบอมอายุยี่สิบแปดปีนะครับมีการสอบปากคำทั้งสามผู้ก่อเหตุ
ให้การนะฮะว่าก่อนเกิดเหตุประมาณสองวันนายเบนส์ทราบว่าแฟนสาว
ได้มีการพูดคุยผ่านเฟซบุ๊กกับนายนพดลผู้ตาย ทีนี้ฮะ
นายเบนส์จึงมีการโพสต์ข้อความท้าทายไป
กระทั่งนัดเจอกันที่หน้าโรงงานผลิตรองเท้านะครับเมื่อถึงเวลา
ผู้ตายก็มาพบตามนัดโดยนายเบนส์พร้อมเพื่อนรวมห้าคน
ขับรถยนต์กระบะสีขาวเข้ามาจากนั้นนายเบนส์พร้อมเพื่อนที่เป็นมือปืนนะฮะ
เพราะนายเบ้นเขาบอกเขาไม่ได้เป็นมือปืน ได้เดินลงมาลงมาท้ายรถ
ก่อนที่ผู้ตายจะเดินเข้ามาหาแล้วก็ผลักอกนายเบนส์
เพื่อนของนายเบนส์เห็นท่าไม่ดีจึงใช้อาวุธปืนยิงใส่ผู้ตายไปสองนัด
ก่อนที่ทั้งหมดจะรีบวิ่งขึ้นรถยนต์ขับหลบหนีไปนะครับ
ขณะนี้ตำรวจภูทรหนองเรือและตำรวจสืบสวนจังหวัดขอนแก่นเนี่ย
ได้ร่วมกันลงพื้นที่อีกเพื่อติดตามตัวของมือยิง
ก็คือนายออสอายุยี่สิบเจ็ดปีนะครับแล้วก็นายโอ้
ซึ่งเป็นเจ้าของรถอายุ ยี่สิบสอง ปีที่ยังคงหลบหนี
ว่าจะสามารถจับกลุ่มมาดำเนินคดีได้เร็วนี้นะครับ
ก็ถือว่าเป็นคดีใหญ่ที่เกิดขึ้นในพื้นที่ขอนแก่นนะครับ

แล้วก็เกิดการยิงกันตายแต่ตำรวจทำงานเร็วนะ